พูดถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับวัดเกี่ยวเรื่องของปฏิหาร
เกี่ยวกับเรื่องของดวงเรื่องของความเชื่อดูอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันนะคะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณยายอายุเจ็ดสิบแปดปีที่จังหวัดชัยนาธค่ะ
เรื่องราวของคุณยายเป็นปฏิหารเพราะว่าคุณยายก่อนหน้านี้เป็นโรคปอด
เข้าโรงพยาบาลอยู่ห้องไอซียูอาการหนักมากหนักขนาดไหน
ถึงขั้นที่หลานลูกคิดแล้วว่าคุณยายจะต้องจากเราไปในเร็ววันนี้
มีการเตรียมจัดงานศพแล้วอะ ใช่เตรียมงานศพเรียบร้อยแล้ว
แต่จู่วันหนึ่งค่ะคุณยายฝันเห็นพระพุทธรูปแล้วคุณยายก็กลับมา
อาการดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจนออกจากไอซียูและกลับมาอยู่บ้านได้ตามปกติ
คือหายเลยเหรอ หายเลยเนี่ยคุณยายบอกว่าขอไว้ช่วงที่ฝันก็เลยจะต้องมาแก้บนซะหน่อยนะคะ
คุณยายท่านนี้นะคะชื่อคุณยายส้มแป้นดากลืนอายุเจ็ดสิบแปดปีนะคะ
หลังจากที่หายเป็นปกติ ก็ขอพรไว้อธิษฐานไว้จากความฝันที่ฝันเห็นพระพุทธรูป
พระพุทธรูปไหนอย่างไรเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังนะคะแต่ว่าคุณยายตอนนี้หายดีแล้ว
คุณยายก็เลยจะต้องมาแก้บนหน่อยจ้างคณะกลองยาวมารำแก้บน
ขนข้าวต้มมัดหนึ่งร้อยห้าสิบคู่มาถวายเนี่ยค่ะหลวงพ่อผอมหลวงพ่อทรมานกายสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่วัดโพธารามอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทนะคะ
หลังจากที่หายจากโรคปอด
คุณยายเล่าให้ฟังค่ะบอกว่าสองสัปดาห์ที่แล้วยายเนี่ยแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
หลานลูกหอบเข้าไอซียูนอนอยู่หลายวัน
ลูกหลานบอกยายไม่รอดแน่ยายต้องจากเราไปแน่นะคะ
ตอนนั้นเองก็เริ่มทำใจลูกหลานก็ทำใจ
ลูกหลานเตรียมจัดงานศพแล้วด้วยนะคะแต่ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในคืนที่สาม
ยายบอกว่าคืนที่สามฝันเห็นหลวงพ่อผอมมาหา
ยายก็ยกมือไหว้เหนือหัวขอพรให้หายจากโรค
ไม่น่าเชื่อค่ะวันถัดมายายอาการดีขึ้นจริง
ฟังคุณยายเล่าความฝันหน่อยค่ะ
หายนะเป็น จะมาถึงคราวก็ละเลาะต่อไป หายวันหายคืนจ้ะ เป็นลูก
กองยาววงนึงแล้วก็แก้หายแล้วก็ โอ้
พอลืมตามาก็ไม่เห็นหลับอีกก็ไม่เห็นแล้วโอ้โหหลวงพ่อมาโปรด โอ้โห หลวงพ่อมาโปรด
ยายคิดแบบนี้เลยนะคะในคืนที่สามของความฝัน
อกจากนี้คุณยายบอกรายละเอียดเพิ่มเติม
บอกว่าช่วงที่ฝันมันเป็นลักษณะ
หลับกึ่งตื่นนอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยนี่แหละ

และพระพุทธรูปปางสมาธิอีกสามองค์
ซึ่งพระพุทธรูปปางสมาธิคุณยายบอกว่าเห็นเลยนะ
จำได้เลยว่าเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดโพธารามนี่แหละ
มีหลวงพ่อหินหลวงพ่อแตงและหลวงพ่อมงคล
มาปรากฏอยู่ตรงหน้าสีทองเลยก็เลยรีบอธิษฐานให้รอดชีวิตให้หายป่วยคุณ
ที่คุณยายฝันเป็นแบบนี้นะคะคุณยายบอกว่าถ้ารอดจะได้ทำบุญสะสมความดีต่อไป
ถัดมาค่ะคุณยายอาการดีขึ้นหมอแปลกใจเลย
แปลกใจจนแบบเอ้าคุณยายใกล้จะหายดีแล้วเนี่ย
ออกจากห้องไอซียูไปพักอยู่ห้องผู้ป่วยปกติ
แล้วพักฟื้นต่ออีกแปดวันกลับบ้านได้เลยค่ะ
คุณยายก็เลยโอ้โหกลับบ้านได้รีบมาเลยค่ะ

ส่วนประวัติหลวงพ่อผอมบางคนอาจจะเอ๊ะอาจจะป่วยอยู่
อาจจะอยากจะมีความหวังเหมือนคุณยายนะคะ
หลวงพ่อผอมเป็นพระพุทธรูปปางทรมานกายอายุกว่าหนึ่งร้อยปีนะคะ
ส่วนใหญ่คนที่เดินทางไปขอจะขอเรื่องเกณฑ์ทหาร
และขอให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ
บอกอีกทีนะคะอยู่ที่วัดโพธารามอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทค่ะ

ฟังข่าวคุณเล่ามาใครบอกว่าปฏิหารไม่มีจริง